ครับ คุณผู้ชมครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้พบกับ สวัสดีค่ะ

นี่คือสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์
คิดเป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศ
คำถามคือว่าไทยก็เป็นเมืองร้อนมีแดดค่อนข้างแรง
ทำไมผลิตได้ค่อนข้างน้อยเดี๋ยวหาคำตอบพร้อมกันครับ
เบื้องต้นนี้คุยกับอาจารย์ก่อนอาจารย์ครับไขคำตอบก่อนนะครับ
ตกลงแล้วเมืองไทยมีแดดเพียงพอไหม

ค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในแถบศูนย์ศูนย์นะคะ
เราได้รับแสงแดดมากพอสมควรเลยในปีปีหนึ่งนะคะ
โดยจากกราฟทางด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าในปี
แสงแดดความเข้มเฉลี่ยในเมืองไทยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก เมกะจูล

ซึ่งมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ น้อยกว่าสหรัฐอเมริกา
แล้วก็สภาพเมียนมาร์แค่เล็กน้อยเท่านั้น

ในการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เยอะเลยค่ะ ครับ

แต่ว่าจากข้อมูลในปัจจุบันค่ะ
จะพบว่าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยเนี่ย

จากแสงอาทิตย์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์เท่านั้นนะคะ

ซึ่งมีความเข้มแสงน้อยกว่าเราครึ่งหนึ่ง
เขากลับมีกำลังการผลิตมากกว่าเราถึง หก เท่า
เช่นเดียวกันนะคะ ญี่ปุ่นมีความเข้มแฝงน้อยกว่าเรา
แต่ขณะนี้เขามีกำลังการผลิตจาก
จากแสงอาทิตย์เนี่ยถึง สามหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์เลยนะคะ
คือไทยมีต้นทุนดีกว่าหลายประเทศ

แต่เรายังผลิตไฟฟ้าจากแสงแดดได้ค่อนข้างน้อย
แนวโน้มอนาคตจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ค่ะ ก็ถ้าดูแนวโน้มในอดีตก่อนนะคะ
เรามีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยค่ะจนถึงปัจจุบันนะคะ
แต่ว่าปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยอยู่
สำหรับการ ใช้ไฟฟ้าของทางประเทศนะคะ
ในอนาคตก็คาดว่าแนวโน้มก็ควรจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่เมืองไทยมีความเข้มของแสงมาก
มีแดดจัดแดดแรงแต่ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์

เราผลิตไฟฟ้าจากแผงโซล่าได้ค่อนข้างน้อย
มันเกี่ยวข้องมันมีผลมาจากอะไรบ้างครับอาจารย์ ค่ะ

ปัจจัยแรกก็คือการสนับสนุนของรัฐบาลในอดีต

อาจจะจำได้ว่ารัฐบาลเปิดรับซื้อไฟฟ้าเป็นช่วงๆนะ
เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็มีโควต้าที่จำกัดนะคะ
ประการที่ สอง ก็คือราคาของเทคโนโลยีค่ะ

ยังมีต้นทุนที่สูงอยู่สมัยก่อนนะคะ เจ็ดถึงแปด บาทต่อหน่วย
แต่ว่าในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย

จะเห็นว่าปัจจุบันเหลือแค่ประมาณ สี่ บาทต่อหน่วยไฟฟ้าเท่านั้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นในอนาคตก็สดใสพอสมควรเลยค่ะ ครับ

ค่ะการที่จะสนับสนุนให้คนหันมาใช้
หรือผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ภาครัฐก็ต้องมีความชัดเจนในด้านนโยบายนะคะ
ว่าจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนในรูปแบบไหนนะคะ

เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถติดแผงโซลาร์

ภาคเอกชนก็มีบทบาทไม่แพ้กันนะคะ
ด้วยการให้ความสะดวกทางด้านการเข้าถึงเงินทุน

อาจจะเป็นในรูปแบบของการให้สินเชื่อโซล่า
หรือว่าการให้เช่าซื้อแผงโซล่าค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้